แต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าคดีของหญิงไก่กันก่อน
หลายคนก็ส่งข้อความมาทางไลน์เหมือนกันบอกว่าอยาก จะรู้ความคืบหน้า อยากรู้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยหญิงไก่เจอหนักหลายคดีนะครับมีเก้าสำนวนคดีแล้ว
แล้วก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงไก่เขาเปิดบริษัทใบ้หวยด้วย

เป็นบริษัทที่ใครอยากจะรวยมาสอบถามได้

นอกจากนี้ครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานนั้น
เปิดเผยความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีก็คือคดีค้ามนุษย์นะครับ
จะมีการพูดคุยในเรื่องนี้อีกครั้ง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
วันนี้ครับพลตำรวจตรีจารุวัฒน์ไวยสยะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ส่งรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของพนักงานสอบสวนนครบาลประชาชื่น
ที่ทำคดีของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่หรือนางไก่

จำนวน เก้า สำนวนคดีให้กับเจรตำรวจแห่งชาติ
เพื่อพิจารณาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ในเบื้องต้นพบมูลความผิดว่าพนักงานสอบสวนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการทำสำนวนการสอบสวนคดีอาญา
ซึ่งหากการตรวจสอบโดยละเอียดแล้วพบว่ามีความผิดจริง
จะมีบทลงโทษซึ่งเป็นความผิดทางวินัยแต่ไม่ร้ายแรง
ส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและทำสำนวนคดีเข้าข้างหญิงไก่
ก็จะถือว่ามีความผิดตามมาตรา
คือเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
ขณะที่เรื่องความคืบหน้าข้อหาค้ามนุษย์ครับ
พนักงานสอบสวนเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอหมายจับหญิงไก่ในข้อหาค้ามนุษย์อีกครั้ง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
หลังจากเคยยื่นขอไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าศาลไม่อนุมัติ
คราวนี้อีกหนึ่งคดีก็คือการแอบอ้างเบื้องสูงแอบอ้างสถาบันครับ
การดำเนินคดีฐานแอบอ้างเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
มีรายงานว่าพยานปากสำคัญในคดีเข้าให้ปากคำแล้วก็มอบหลักฐานเชื่อมโยง
หญิงไก่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
โดยบอกว่าในช่วงที่มาทำงานที่บริษัทดูดวงของหญิงไก่เปิดบริษัทดูดวง
เริ่มพบความผิดปกติคือหญิงไก่มักจะอวดอ้างตัวเองว่าตัวเองมียานวิเศษ
สามารถจะมองเห็นเลขเด็ดได้แต่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ถ้าคุณอยากจะรู้ถ้าคุณอยากจะรวย
รวมทั้งประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ในชื่อเพจคือรวยแน่นอน
อวดอ้างการใบ้หวยใช้ชื่อคือท่านแม่สุชาดา

โดยในวันเปิดบริษัทเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมย้อนกลับไปปี สองพันห้า
หญิงไก่ก็อ้างว่าจะมีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่มาร่วมพิธีเปิดบริษัทด้วย
และให้ตำรวจในท้องที่คอยต้อนรับและอำนวยความสะดวก
รวมทั้งยังหลอกขายเสื้อตัวละ หนึ่งพัน บาท
ยังไม่พอนะครับเธอยังเก็บค่าพานไหว้ครูคนละสี่ร้อยบาท
และถ้าหากว่าต้องการเลขเด็ดอยากได้เลขเด็ด
ต้องจ่ายอีกคนละ ห้าพัน บาท รวมแล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยต้องจ่ายรายละ หกพันสี่ร้อย บาท หลังจากเห็นพฤติกรรม
นะครับบอกว่าไม่รู้สึกไม่สบายใจ
ภายหลังก็กลับถูกข่มขู่ให้เก็บเรื่องนี้
เอาไว้เป็นความลับไม่เช่นนั้นจะต้องติดคุก
ดังนั้นวันนี้เดินทางมามอบข้อมูลต่างให้กับตำรวจนะครับ
พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐาน

รวมถึงจะเรียกนายตำรวจอดีตสามีของหญิงไก่
และผู้ที่มีชื่อปรากฏตามข้อมูลของพยาน

และหาตัวผู้กระทำความผิดร่วมกัน
โดยคาดว่าจะสรุปสำนวนได้ภายในสัปดาห์นี้ครับ